ส่วนข่าวนี้นะคะแกรปไบท์กับวินมอเตอร์ไซค์
ไม่ได้แย่งลูกค้ากันนะคุณผู้ชม
แต่เหตุการณ์นี้ฝั่งแกรปไบท์เนี่ยเขามีผู้โดยสารขึ้นมาเป็นสาวหล่อ
แล้วปรากฏว่าแกรปไบท์มาเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกับลุงวิน
ลุงวินเนี่ยคือหัวฟาดเลยนะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสภาพแบบนี้
ส่วนคนนี้คนนี้เป็นผู้โดยสารใช่ไหม
ผู้โดยสารสาวหล่อกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมคุณ
โดนทิ้งให้อยู่กับศพของลุงวิน
เอาแล้วถามว่าคนขี่แกรปไบท์ไปไหนหนีไปเลยค่ะ
นี่ฮะนั่นศพลุง นอนอยู่แบบนี้
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
กลายเป็นเหตุสลดที่ลุงวินเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะคะ

เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ตรงริมถนนรัชดาพิเศษ

ใกล้กับโรงแรมเจ้าพญาปาร์คค่ะ

มอเตอร์ไซค์น่ะเป็นของลุงวินมอเตอร์ไซค์นะคะ
คนขี่คือนายพิทักษ์ทัศนสกุลอายุห้าสิบแปดปี
ลุงวินที่ว่าเป็นวินอยู่ที่ซอยสุขุมวิทย์ห้าสิบห้า
ใส่เสื้อวินเสื้อกั๊กเบอร์สิบเก้า
ปรากฏว่าตอนที่ขี่มาแล้วเกิดอุบัติเหตุ

ร่างของลุงวินมอเตอร์ไซค์ทะไหลนะ

จนทำให้ลุงวินมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตเลยค่ะ
ซึ่งนอกจากศพของลุงวินมอเตอร์ไซค์แล้ว
ข้างกันที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คือนางสาวพัทริยาอายุยี่สิบสามปี
เธอเป็นสาวหล่ออยู่ข้างศพเลย
ตัวเธอน่ะไม่ใช่ผู้โดยสารของลุงวินนะ
แต่เป็นผู้โดยสารของแกรปไบท์
ซึ่งตัวเธอก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แผลถลอกตามเนื้อตามตัวตามหน้า

หล่อคนนี้อยู่ในสภาพที่เมาอย่างหนักด้วยค่ะ

ใช่เธอก็ยังเล่าเรื่องได้ยังมีสติอยู่เนี่ยนะคะ
ตัวเธอเป็นพนักงานร้านเหล้าอยู่ที่ซอยคาวบอยตรงสุขุมวิท

ปรากฏว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่งานเลิกแล้วไปต่อ
ไปดื่มกับลูกค้าแถวถนนพระรามเก้าเมาเมาหนักค่ะ

แล้วพอหลังจากนั้นเกิดอุบัติเหตุ
คือลุงวินเนี่ยก็ไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าใช่ไหมตัวเธอก็ได้รับบาดเจ็บ
แล้วทิ้งตัวเธอให้อยู่กับศพแบบนี้ค่ะ
ทีนี้มีการตรวจสอบข้อมูลในแอปที่สาวหล่อคนนี้เรียกรถแล้วนะคะ
ซึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์ทะเบียน หกกไก่ขไข่ เก้าสี่ห้าแปด กรุงเทพมหานคร

เพราะว่าถือว่าเป็นกรณีชนแล้วหนีฮะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่พยายามหากล้องวงจรปิดนะ
ว่าจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานยังไงบ้างนะครับ